คุณแตงโมนิดนึงนะคะคือก่อนหน้านี้เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะจำได้ว่าทางสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจได้ออกมาเปิดเผยผลการชันสูตรนะคะ
โดยระบุว่าสาเหตุก็คือเกิดจากการขาดอากาศหายใจแล้วก็เจอน้ำเจอโครนในหลอดลมปอดกระเพาะอาหาร
ก็เลยสรุปว่าคุณแตงโมตกน้ำและสำลักน้ำ
ส่วนบาดแผลที่ร่างกายก็คือที่ขาขวามีรอยแผลใหญ่ ขาซ้ายมีรอยแผลขนาดเล็ก
ก็ต้องไปเปรียบเทียบกับใบพัดเรือหรือของมีคมชนิดอื่นว่าบาดแผลนี้เกิดจากอะไร
แต่ทีนี้มันมีประเด็นที่ว่าสังคมก็ถามอะค่ะเพราะสังคมอยากรู้ว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือจริงไหม
ทำไมไม่ตรวจสอบกระเพาะปัสสาวะของคุณแตงโม ทางแพทย์นิติเวชก็บอกว่าศพมีสภาพเปลี่ยนแปลง
ทำให้หูรูดกระเพาะปัสสาวะเสื่อมและกว้างขึ้นทำให้ไม่สามารถตรวจสอบได้ว่ามีปัสสาวะอยู่ภายในกระเพาะปัสสาวะหรือเปล่า
วันนี้เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติม เราไปถามแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์สมาชิกวุฒิสภานะคะ
ซึ่งก็ได้เปิดเผยกับทีมข่าวถึงผลชนะสูตรพลิกศพของคุณแตงโมว่า
โดยปกติทั่วไปอะค่ะการพิสูจน์ทางนิติวิทยาศาสตร์ศพจมน้ำจะต้องตรวจหาสาเหตุมากกว่ารูปแบบอื่นๆ
ก็จะแบ่งเป็นสองรูปแบบนะคะคือจมน้ำเปียกกับจมน้ำแห้ง
ที่ทำการชนะสูตรต้องหาให้ได้ว่าเหตุใดคุณแตงโมถึงไม่สามารถขึ้นมาจากน้ำได้
เช่น เมาหรือได้รับบาดเจ็บเป็นต้นนี่คือยกตัวอย่างนะคะ
และการที่ศพมีบาดแผลเนี่ยค่ะต้องแยกให้ได้ก่อนว่าเกิดจากอะไรเกิดก่อนหรือหลังเสียชีวิต
พร้อมทั้งระบุว่าหากคุณตังโมได้รับบาดเจ็บก่อนเสียชีวิต
จะเกิดการอักเสบแน่นอนที่แผล
ส่วนกรณีที่มีนักข่าวถอดคำสัมภาษณ์ไปตีความหมายว่า
คุณแตงโมตายน้ำตื้น คุณหมอบอกว่าไม่ได้หมายความอย่างนั้นนะเดี๋ยวลองฟังนะคะ

จริงคือไม่ได้พูดเช่นนั้นเลยค่ะ นะคะ ค่ะ
แต่ว่าเกิดจากการที่สื่อได้ถามคำถาม
แล้วเราก็อธิบายย้อนว่าผลการชนสูตรศพที่ออกมา
ที่พบ น้ำและดินในหลอดลมแขนงหลอดลมในปอดและทางเดินอาหารเนี่ย
แสดงว่าผู้ตายเสียชีวิตแบบจมน้ำเปียก
เพราะฉะนั้นลักษณะของน้ำอะค่ะ จะบอกได้ว่ามันคือจุดที่เขาสำลัก
หรือจุดที่เขาเอาน้ำเข้าไป
เคสนี้ไม่ยากตรงที่ชัดเจนว่าตกกลางแม่น้ำเจ้าพญา
ดังนั้นกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงไหนที่จะมีดิน
ก็คือพื้นน้ำค่ะแต่ขณะที่พบศพมีการบาดเจ็บไหม
บาดเจ็บอันนี้เป็นก่อนตายไหมหรือหลังตาย
ทีนี้ถ้าเป็นก่อนตายเนี่ยโดยหลักของนิติเวชเนี่ย
มันก็จะมีเขาเรียกปฏิกิริยาแห่งชีวิต
ค่ะ เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาแห่งชีวิตเนี่ยที่จะเห็นก็คือจะมีการอักเสบ
คือทันทีที่เราโดนอะไรบาปหรือโดนอะไรทุบปุ๊บเนี่ย
เนื้อเยื่อตรงนั้นเนี่ยจะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวเข้ามาทันที

การที่คุณแตงโมจะไปปัสสาวะนั้นเป็นไปได้ยาก
เพราะว่าจากการพบศพคุณแตงโมมีการใส่แผ่นอนามัยเอาไว้
ถ้ามองด้วยภาพคนปกติไม่มีใครปัสสาวะ
ทั้งที่มีชุดรุงรังและใส่แผ่นอนามัยแน่นอน เสื้อผ้าที่ใส่ใช่ไหมคะแผ่น มีอะไรคือคือคนจะฉี่มันจะฉี่ราดเลยไหมนะแล้วถ้าดูตามคำให้การเอ้ยไม่ใช่คำให้การผลการชันสูตรเนี่ย เหมือนคุณแตงโมก็ใส่ อะไรบางอย่างไว้ที่เป้า
นักข่าวก็ถามนะคะว่าถ้าหากว่าครอบครัวคุณแตงโม
อยากขอให้คุณหมอชนะสูตรให้จะได้หรือเปล่า
หมอก็ตอบว่าตอนนี้เกษียณแล้วอะค่ะ
แต่ยังให้คำปรึกษาได้
ถ้ารู้สึกว่าผลการชนะสูตรที่ออกมาไม่ได้รับความเป็นธรรม
หรือว่ามีอะไรที่ผิดปกตินะคะก็จะให้คำปรึกษาได้
แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์นี่ท่านเป็นอดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ใช่ค่ะแล้วท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้ค่ะ
เรื่องการผ่าศพผ่าพิสูจน์อะไรพวกนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับ คุณแตงโมนิดา
ยังอยู่ในใจของผู้คนมากมาย
รวมทั้งเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงด้วย
แล้วก็เล่าเรื่องราวความทรงจำเอาไว้บอกว่าถ้ามีใครถามผมว่าพี่โมเป็นคนแบบไหน
ผมคงตอบว่าเขาเป็นคนตลกขี้เล่นชอบแกล้งแต่โคตรจริงใจ
และถ้าคุณเป็นเพื่อนเขาแล้วเขาจะใส่ใจในรายละเอียดของคุณ
ในแบบที่คุณเองก็คาดไม่ถึงมาก่อน ดูได้จากของขวัญนะฮะ
ซึ่งคุณเอสบอกว่าพี่โมเนี่ยซื้อครีมให้ให้ทาข้อศอก
เพราะชอบแซวว่าเอสเนี่ยผิวดำข้อศอกดำเป็นห่วงน้องอะไรอย่างนี้นี่นะ
แล้วนี่ฮะคุณเอสบอกว่าลืมไม่ได้เลยก็คือคุณแตงโมเนี่ย
เคยซื้อของขวัญมาให้จากเกาหลีกลับมาถึงไทยตีหนึ่ง
ตีสองมากดกริ่งหน้าบ้าน แล้วยื่นของขวัญให้
คุณเอสบอกโอ้โหจำไม่ลืมเลยฮะ
ตอนประมาณตีหนึ่งบอกว่าเขาอยู่ที่สุวรรณภูมิซื้อของมาฝากกลับมาจากเกาหลีเดี๋ยวจะเอาไปให้เลยนะผมก็เอ้ยพี่คือขอบคุณมากเลยนะครับแต่ว่า ผม จะนอนครับพี่เรานัดกันวันอื่นก็ได้ตีสองนั่นนะฮะอืมตีสอง
เขาก็มาถึงหน้าบ้านผมเลย แล้วก็เอาของมาให้
ในฐานะเพื่อนพี่น้องแล้วเนี่ยเขาคือ
มีหลาย ๆ คลิปที่ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ
ที่ที่พี่โมให้สัมภาษณ์ถึงความเสียสละที่เขามีให้กับเพื่อนอย่างเงี้ยครับ
คุณเอสกันตะพงศ์บอกว่า เพิ่งคุยวีดีโอคอลกันล่าสุดเนี่ย
คือก่อนเกิดเหตุไม่นานเองนะครับเพราะว่าตอนนั้นคุณแตงโมอยากเจอหน้าลูกสาวของคุณเอส
แล้วก็ไม่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันผ่านวีดีโอคอร์
คุณขวัญอุสามณีนะครับนางเอกดังนะครับ
ก็เมื่อช่วงเย็นนี้เพิ่งโพสต์ภาพนี้ฮะหลังจากที่คุณแม่คุณตังโมไปออกรายการโหนกระแสนะครับ
กอดคุณแม่แล้วก็พูดถึงคุณแม่นะครับท่านผู้ชมครับ
ขณะเดียวกันคุณขวัญอุสามณีนะฮะที่ พูดถึงเรื่องคุณแม่
อาจจะเปรียบถึงเรื่องคุณแม่กับลูกสาวคือคุณแตงโมหรือเปล่า
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะฮะแต่คุณขวัญอุสามณีคือคนหนึ่งที่ออกมาพูดถึงคดีของคุณแตงโมอยู่ตลอด
ตั้งแต่เกิดเหตุ คุณขวัญบอกกับไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าก่อนหน้านี้เคยแนะนำให้คุณแม่และพี่ชายของคุณแตงโม
เพราะว่ามีหน่วยงานที่จะช่วยคลี่คลายปมคดีและอาจจะไวกว่าทางตำรวจ
แต่อยู่แม่ก็เปลี่ยนใจให้ตำรวจทำคดีแทน
ขณะเดียวกันทวิตเตอร์ของคุณขวัญคุณขวัญบอกว่า
อย่างไรก็ตามนะครับคุณขวัญอุสามณีบอกว่าไม่เป็นไร
ใครจะทำคดีของแตงโมก็ได้ แต่ช่วยหาความจริงแล้วก็นำความยุติธรรมมาให้แตงโมที
พอพอปักทวิตไปตรงนู้นมันก็ขึ้นเอฟเฟกต์กลับมาว่าแบบเหมือน ล่อแหลมอะไรสัก

ก็งงค่ะอะไรมันก็มันก็แปลกไปหมด

ระยะเวลาในการพิสูจน์หรือความจริงมันน่าจะใกล้เข้ามา
แล้วก็กระชับเร็วแล้วก็ได้ความยุติธรรมกับพี่โม